และได้เวลาแล้วครับที่จะไปลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค

เลยค่ะ
นี่คือบรรยากาศของการจับรางวัลฝาลุ้นโชคกับแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
และนี่คือโฉมหน้าของเหล่าผู้โชคดี

ผู้ที่ดื่มคาราบาลแดงอย่าทิ้งฝา
ส่งมาชิงรางวัลจากคาราบาลแดงได้ครับ
ผู้โชคดีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณได้ครับ
อย่ารอช้าผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ

บอกเลยว่าจับจริงแจกจริงกับกิจกรรม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง วันนี้แจกเหมือนเดิมเลยนะคะ ผ่านมาเกือบครึ่งทางแล้วสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้า จะเอาไปขี่
ก็ดูหล่อเท่จะเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพ
สร้างรายได้ก็ดูดีดูดีสร้างทางรวยได้
ชีวิตดีๆแบบนี้มาฟังกติกาให้
ชัดๆแล้วไปดูกันเลยค่ะ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิ
ตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วย
ลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับ
ส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

นาที นี่ไงกติกาก็ง่ายง่าย อะไร ครับ
จะง่ายขนาดนี้แถมราคาก็จับต้องง่ายด้วยนะคะ
เพราะว่าเครื่องดื่มคาราบาลแดงเนี่ยยังยืนราคาที่สิบบาทเท่าเดิม

และที่ดีมากก็คือความง่ายนี่แหละครับ
ที่ว่าง่ายก็คือกติกาน่ะเขียนบีบส่งมา
แล้วก็ส่งมาชิงโชคแบบนี้ง่าย

จะส่งได้ที่กล่องรับชิ้นส่วนทั่วประเทศ
หรือจะส่งตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างแบบนี้ก็ง่ายๆ
โอ้โหง่ายแบบนี้มันมีอะไรที่จะง่ายกว่านี้อีกเหรอคะ? เลย
ก็ไลน์ผมไงขอกันง่ายให้กันง่าย
เผลอใจเนี่ยมอบให้เพราะว่าเป็นคนใจง่าย

เอาค่าตัวมาให้ได้ไหมแบบง่าย

ถ้าอย่างนั้นนะมีอะไรที่ง่ายกว่านี้มาบอกคุณผู้ชม
ก็คือเราแจกโชคมอเตอร์ไซค์ง่ายๆ ง่ายแค่ไหนไปลุ้นกันเลย ว้าว ผมว่านะ มันเยอะ
ต้องแล้วเพราะว่าหลายคนเนี่ยส่งเข้ามาเพราะอยากจะได้มอเตอร์ไซค์กันแบบนี้ไง งั้นอยาก
นี้คือ คุณวิทยาวงสะอาด ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะ ถูกต้องแล้ว แล้วถ้าใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้บ้างนะคะ ต้องทำให้ถูกกติกาด้วย นั่นคือการเขียนบีบ แล้วก็ส่งมานะคะ ไม่ว่าจะส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมี
มาตรฐานหรือร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ ค่ะ หรือว่าจะส่งมาได้ที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิง
เซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์ก็ได้นะคะ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะถ้าอย่างนั้น ครับ